ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีนะครับ
ผู้ชายคนนึงเนี่ยถูกแทงจนเสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่คาตักของแฟนสาวนะครับ

ได้อีกหรอได้อีกหรอ

ท้องที่สพน้ำยืนครับเป็นบ้านพักที่

ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบปีนะฮะ
วนมซ้ายนะครับเสียชีวิตอยู่ที่ข้างบ้าน
ก็คาตักแฟนสาวฮะแฟนก็ร้องไห้อยู่นะครับ

บาดเจ็บถูกฟันที่ข้อมือขวา
แฟนสาวของผู้ตายเนี่ยที่ร้องไห้ที่ได้ยินเสียงเนี่ย

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะ
ในบอยอายุยี่สิบเก้าเป็นเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกัน
มากับในพลอยในพลอยนี่เป็นเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
มาถามหาแฟนของเธอก็คือผู้ตายเนี่ยที่ชื่อตี

อยก็เหมือนกับนั่งคุยกับแม่ของเธออยู่ที่หน้าบ้านเหมือนกับรอตีนะ
คือตีเนี่ยเขาไม่รู้จักบอยนะครับ อยู่สักพักนึงเนี่ยตีเนี่ยขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อน
อยก็เลยถามว่าคนไหนคือแฟนของเธอ

ที่บาดเจ็บข้อมือขวาแล้วก็แทงใส่ตีด้วย
ตีก็นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่เนี่ยฮะ
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

แทงใส่ในตีไปครั้งนึงไม่รู้เหมือนกันว่าโดนตรงไหน
แล้วกลุ่มเพื่อนของในตีนั่นแหละชักปืนไล่ยิงอยู่สองสำนัด
เขากับในพลอยก็เลยหนีออกไปก่อนจะมามอบตัว
ยังให้การไม่ตรงกันนะครับสองฝั่งนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บและคนตาย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป